คุณผู้ชมค่ะถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้า
ข่าวที่แบบเป็น Talk of the Town แล้วก็ฮือฮามาก
ก็คือการทำเฟสออฟของคุณสุรชัยสมบัติเจริญนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ฮือฮามากเลยนะตอนนั้นนะ มากตอนนั้นนะคะ
ล่าสุดสดร้อนเมื่อบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
รเซปิงประธานโครงการเฟสออฟได้เผยโฉมหน้าคุณอาสุรชัย
ต่อหน้าสื่อมวลชนอีกครั้ง
หลังจากเข้าทำศัลยกรรมตกแต่งเป็นครั้งที่๒

ซึ่งครั้งนี้คุณเป็นการทำตาและเติมไขมันบริเวณขมับทั้งสองข้าง

เสร็จสิ้นมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วค่ะแล้ว
เร็วนี้ก็เตรียมกระชากวัยอีกครั้ง
ด้วยการเสริมจมูกแล้วก็ทำซิกแพค

เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณอาสุรชัยกันหน่อยค่ะ
ยังไม่หายเลยมันยังบวมอยู่เลยเนี่ย
นะครับ ก็

อยากให้ดูใบหน้าที่มันเออดูกระชับ
เพราะว่าริ้วรอยมันก็ธรรมดาละคนหกสิบ

แต่อย่างผมก็ทำเนี่ยเป็นเป็นแผล

ผมมีความรู้สึกว่าดั้งของผมมันยุบไปนิดนึง
ถ้าเราเอาขึ้นมาอีกนิดนึงมันอาจจะถ่ายรูปสวยก็ได้
ซึ่งซึ่งเขาก็มีอะไรที่มันสามารถทำได้
นี่ผมก็ไปเริ่มมาสามอาทิตย์แล้ว หลังทำนี่ถอดเสื้อไหมคะคุณอา?

ก็โอเคเมื่อสองวันก็ไปงานครบรอบพ่อกันก็เออดูดีดูดี

เพราะเร็วนี้เนี่ยจะมีการทำศัลยกรรมครั้งใหญ่อีกรอบนึง

ได้ยินมาว่าจะต้องมีการเคลื่อนย้ายสะดงสะดืออะไร
เดี๋ยวจะถอดเสื้อโชว์ด้วย
ต้องร้องเพลงนี้แล้วค่ะอาสุรชัย

หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว โอ้โหแต่ว่า